ไม่ใช่ เอาดีๆดิ

ครับ แต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรัก
กเธอแล้วทั้งใจ
เธอไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร
ฉันฟื้นตัวเองไม่เป็น

ส่วน outdoor มันมันเป็นบรรยากาศที่เราสามารถสนุกกับบรรยากาศรอบข้างได้ได้กว้างขึ้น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

ฟ้าครับ
เริ่มสนิทแล้วฮะเริ่มสนิท เพราะว่าไม่
สนิทก็นานละไม่สนิทมาตั้งนานแล้ว

มีผลต่อปัจจัยเหรอฮะหรือว่าอะไร
ถ้ามีผลต่อสตางค์ก็น่าจะเป็นมีผลต่อปัจจัย
แต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามีฝนตกเปิดใจน่าจะ work
เพราะว่าเป็นชื่อเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่แต่งจากเรา

ที่ติดหูมันอยู่กับคนคนนั้นไปตลอดที่ติดชาร์จมันอาจจะอยู่ได้แค่ไม่นาน

คนทุกที่เลยฮะทุกที่มีเป็นเร็วๆบ้างบางที่

รวมไปถึงโชว์ดีๆจากศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ
ก็จะไปรวมไปเจอกันที่นั่น รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
แล้วใครที่มีบัตรแล้วก็อย่าลืมไปเจอกันไปสนุกกันวันนั้นฮะ
และใครที่ไม่มีบัตรนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ
ยังไงก็ถึงไม่ได้อยู่ในงาน แต่ได้ซึมซับบรรยากาศ
และได้ยินทุกเพลงฮิต หนึ่งร้อย เพลงแน่นอนครับ